ดูช่วงนี้เลยพิกัดเฮงของหมอไก่วันนี้
หมอไก่ยังพาอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
และวัดดังของเขาก็คือวัดสว่างอารมณ์นะคะ
สัปดาห์ที่แล้วหมอไก่พาไปดูพิกัดเห็งสามจุดด้วยกัน
ยังไม่หมดแค่นี้เรื่องราวของวัดสว่างอารมณ์มีอีกเยอะแยะมากมาย
ตามหมอไก่ไปเลยกับช่วงของพิกัดเฮ่ง
ต้องบอกว่าที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแห่งนี้
มากี่ครั้งผู้คนก็ยังคึกคักหนาแน่นเหมือนเดิมเลยนะคะ
ก็เพราะว่าที่นี่ค่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้บูชามากมาย
แถมหลายต่อหลายคนก็ได้โชคได้ลาบกันทั่วหน้าด้วยค่ะ
จากการขอพรปู่ฤาษี

หรือกุมารน้องก้าวเลิฟ
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มคนนี้นะคะที่ถูกรางวัล ยี่สิบสาม ใบ
หรืออย่างแก๊งนี้ค่ะที่มาแก้บนหลังจากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่บอกเลยค่ะว่าไม่ได้มีดีแค่นี้นะคะ
พิกัดเฮงวันนี้ค่ะหมอไก่จะพาทุกคนไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เผยเคล็ดลับทำยังไงให้ปังปังกันค่ะ
หนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราต้องมาสักการะบูชาให้ได้เลยค่ะ
นั่นก็คือพระเงินพระทองค่ะ
สำหรับพระเงินพระทององค์นี้นะคะ

ที่สร้างต่อจากปู่ลือศรีด้านหน้านะคะ
ซึ่งในสมัยโบราณค่ะการสร้างพระเงินพระทองนี้นะคะ
ถือว่าเป็นการต่ออายุสืบชะตานั่นเองค่ะ
ส่วนสาเหตุนะคะที่มีการสร้างพระเงินพระทององค์ใหญ่แบบนี้ค่ะ
เกิดจากที่หลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นะคะ
มีการนิมิตฝันเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ค่ะ
ก็เลยมีการจัดสร้างพระเงินพระทองเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่แบบนี้นั่นเองค่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะนิยมมาขอพรพระเงินพระทองค่ะ
ขอให้ขายบ้านขายที่ดินได้นั่นเองค่ะ

ใครที่มากราบไหว้บูชาพระเงินพระทอง
แล้วขอพรท่านในเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงานการเงินหรือว่าเรื่องของการเจรจาค้าขาย

ลับก็คือต้องกลับมาแก้บนด้วยไข่ไก่เท่านั้นนะคะ
มากน้อยตามแต่จิตที่ได้บนบานอธิษฐานไว้ค่ะ
จะเป็นไข่สุกก็ได้หรือว่าไข่ดิบก็ได้นะคะ
ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เลยนะคะ
ดูจากผู้คนที่กลับมาแก้บนหลังจากพรสำลิดผลทั้งหมดนี้เอาเองเลยค่ะคุณผู้ชม

และด้านหลังหมอไก่นี้นะคะก็คือกุมารจุกดำค่ะ
ซึ่งกุมารจุกดำนะคะมีที่มามาจากเจ้าของโรงหล่อแห่งหนึ่งค่ะ
ฝันเห็นกุมารจุกดำค่ะว่าต้องการที่จะมาอยู่เคียงข้างกับองค์ปู่ฤาษีค่ะ
เจ้าของโรงหล่อนะคะก็เลยมีการหล่อนะคะรูปของกุมารจุกดำนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็มาวางเคียงข้างกับปูฤษีค่ะ
ส่วนในเรื่องของการขอพรนะคะอันนี้ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ
ก็คือให้เรามากระซิบข้างองค์กุมารได้เลยค่ะว่าเราอยากจะขอพรอะไรก็คือกระซิบบอกได้เลยค่ะ
จะเลขท้ายสองตัวสามตัวหรือว่าจะเป็นรางวัลที่ห้า
น้องกุมารทองจุกดำก็ประทานมาให้หลายคนปังๆมาครบหมดแล้วนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนถามใจตัวเองดูเลยค่ะ
อยากจะลองเสี่ยงทายเลขอะไรดีให้มองหาเซียมซีใกล้ๆน้องกุมารทองจุกดำเข้าไว้เลยค่ะ
แล้วเขย่าเสี่ยงดวงกันได้เลยค่ะ
ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันเลยนะคะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจุดนั้นก็คือ
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมา
ที่อันเชิญมาจากป่าคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
ต้นตำรับตัวจริงเสียงจริงแท้เลยค่ะ
เพื่อให้สาธุชนได้กราบไหว้ขอพร

และสำหรับของบูชาองค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมานะคะ

ก็จะหมายถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์

ก็คือในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินนั่นเองค่ะ
ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นดอกกล้วยไม้ค่ะ
ดอกกล้วยไม้นี่ก็คือหมายถึงว่าให้เราทำกิจการงานใดก็ราบลื่น

ไข่ไก่นี้นะคะก็หมายถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ให้เรามีโชคลาภมีความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ

สำหรับแฟนๆตลอดข่าวทุกคนค่ะ
ใครที่อยากโชคดีมีโชคลาภมีวาสนา
แนะนำเลยค่ะวัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

พิกัดเฮงที่รอให้ทุกคนมาพิสูจน์ด้วยตนเองค่ะ
ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ

เอาล่ะคงจะได้รู้คำตอบกันแล้วนะ
ถูกต้องค่ะก็คือคำถามของเราเนี่ยถามไปว่า
ข้าวสารที่นำมาถวายที่อยู่ในพานที่ถวายพ่อปู่

โอ้ย พูดทำไม

และที่สำคัญอย่าลืมตอบมาอีกคำถามคือ

เหรียญหลวงพ่อแป๊ะนะคะ
จากวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะคะ
หนึ่งท่านเท่านั้นนะใครรู้คำตอบแล้ว
ขอขอบพระคุณพระอาจารย์แป๊ะนะครับ

วันนี้เป็นวัตถุมงคลที่นำมาให้ผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกัน

เดี๋ยวพระอาจารย์แป๊ะไม่อยู่ตรงนี้นี่เหรียญนี่เหรียญพระอาจารย์แป๊ะ